ข่าวนี้รอปภออกมาโวยเลยครับ
บอกว่าเพื่อนบ้านขี่รถมาชนรถของเขาได้ยังไง
รถเขาเนี่ยจอดอยู่ในหอพักนะครับ

คุณวรพรครับผมเป็นคนอ่านข่าวเสียงดังอยู่แล้ว
อย่าตกใจนะฮะ นะครับ

รอปภคนนี้เนี่ยกล่าวหาผู้หญิงคนที่ถ่ายคลิป
ว่าขี่รถมอเตอร์ไซค์มาชนรถของเขา
จากนั้นก็พูดจาเสียงดังโวยวายถึงแม้ว่า
ภรรยาของรอปภจะพยายามมาห้ามปราม

เจ้าของคลิประบายความรู้สึกต่อบอกว่า
อยู่มาบอกว่าเราเป็นคนไปชนรถเขา
ทั้งที่เราไม่ได้ขี่มอเตอร์ไซค์มาเดือนกว่าแล้ว
มีแต่ขยับที่จอดเฉย
แล้วเอาผ้าคลุมเอาไว้ด้วยกลัวฝุ่นจะเกาะ
จอดรถใกล้กันไม่จำเป็นว่าเธอจะต้องเป็นคนทำ
แถมคุณยังไม่มีหลักฐานอะไรเลย

เหมือนจะเรียกให้เธอรับผิดชอบให้ได้
พูดจาก็ไม่ดีเมามาด้วยเธอบอกแบบนั้น

ก็อ้างตัวใหญ่อีกบอกว่าโอ๊ย

อะจริงๆจะได้รู้ว่าเพราะเขา
รถจอดข้างทุกวันเลย พี่รู้ได้ไงหนูเป็นคนทำคะ

ก็คุยกันดีๆก็ได้นี่

ที่หอพักนี้อยู่แถวลาดกระบัง
ไปเจอพี่ผู้หญิงคนที่ถ่ายคลิปนะครับ
ย้ายออกไปแล้วแต่รอปภคู่กรณียังอยู่
ขณะที่ลุงลุงสนั่นลุงสนั่นเป็นใคร
ลุงสนั่นเป็นเจ้าของหอนี่แหละครับ
เล่าบอกว่าใจจริงก็อยากให้ตกลงกันดีนะ
เพราะว่ารอยถลอกที่มอเตอร์ไซค์มันนิดเดียวเท่านั้นแหละนะฮะ

ก็เคยทะเลาะกับลูกบ้านคนอื่นมาแล้วด้วยนะ
กี่ห้องแล้วฮะที่ย้ายออกเพราะห้องนี้

น่าจะประมาณไม่ไม่เกินประมาณสามสี่ สามสี่ห้อง ก็แสดงว่าคือทุก